เอามาดูเรื่องของศิลปะกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคิริขัน
เขาร่วมมือร่วมแรงกัน
จัดทำเป็นหมู่บ้านสตรีทอาร์ต
สวยงามขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยฮะ

คุณดูสิครับทะเลเขาก็สวยงามถูกไหม
แต่ที่นี่ฮะหมู่บ้านทุ่งประดูก
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งประดูกอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน
หมู่บ้านแห่งนี้บอกเลยนะว่า
เอาจริงก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว

บางคนพูดถึงประจวบก็จะไปแต่หัวหินอย่างเดียวเลย

เขานะครับพัฒนาครับให้หมู่บ้านแห่งนี้
เอาคุณดูกำแพงตรงนี้ดิชาวบ้านเขาร่วมมือร่วมแรงกันทำนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นไอเดียของชาวบ้านที่นี่
แล้วถามว่าใครล่ะที่มาร่วม บันเลง วาดภาพพวกนี้ลงไป
น้องเยาวชนนักศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ฮะ
มาร่วมกันโชว์ฝีไม้ลายมือในการเพ้นรูปต่าง
แล้วก็วาดเป็นภาพสัตว์ทะเลลงบนกำแพงหมู่บ้านแบบนี้
ชาวบ้านชอบชาวบ้านกดไลค์กดแชร์
และนักท่องเที่ยวเขาก็ชอบด้วยนะครับ
บอกเลยว่านี่คือจุดเด่น
และเป็นการเสริมสร้างจุดขาย ให้กับพื้นที่ตรงนี้อีกด้วย
เขาบอกว่าวันที่แปดถึงเก้าตุลาคมนี้ที่กำลังจะมาถึงนี่แหละ
หมู่บ้านนี้กำลังจะมีการจัดกิจกรรมงานโป๊แตก
เฮ้ยโป๊ะแตก

เป็นการจำหน่ายอาหารทะเลราคาถูก
อารมณ์ว่าโป๊ะทะเลแบบว่าแตกเลย
แล้วก็มีข้าวของทะเล
ทะเลไอ้ที่เป็นพวกแบบกุ้งหอยปูปลา

อารมณ์ประมาณนั้นมาวางขายเยอะแยะมากมาย
นึกว่าเป็นไอเดียดีในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทัพสแก่

โอ้โหพูดถึงเรื่องของอาหารทะเลสด
นี่ถ้าได้ไปซื้อจากแพร่ปลาจากโป๊ะแบบนี้นะ
โห เออสดจริง โป๊แตก